แล้วก็ไปทั้งตัวทั้งใจไปแล้วนะคะ
บางคนบอกว่าก็มูได้ในชีวิตประจำวันปกติค่ะ
อย่างนี่แม่แตนราตีนะคะเห็นทีไร
มีแต่เสียงหัวเราะเฮฮาหน้าตาแช่มชื่นตลอดเลย
หรือว่าจะต้องเดินทางไปขงไปขอทุกที่อะไรที่หลายคนเข้าไปกัน
อันนี้เน้นคือเรื่องการขอพรขอครูบาอาจารย์ให้คุ้มครอง
แล้วก็ทำงานราบรื่นขอแค่นี้เองนะฮะ
อย่างการบูชาพระพิคเนธแม่แตนเชื่อว่า

แล้วก็เปิดทางให้การทำงานมันราบรื่นมากขึ้นคุณผู้ชม

พอบวกกับความตั้งอกตั้งใจของแม่แตนด้วยแล้ว

ไปฟังเสียงแม่แตนหน่อยจ้า

นอกจากว่าตัวเราแล้วเทวดาที่ปกป้องเราแล้ว
ก็ยังมีครูบาอาจารย์ก็คือองค์พระพิคเนธนะคะ
องค์พระพิคเนตซึ่งเราก็ต้องนับถือ
แล้วก็มีพ่อแก่
พ่อแก่ที่เราคือคือเกี่ยวกับการแสดงเนี่ยใช่ไหมคะ
จริงแล้วก็ต้องแยกแยะใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราบวงสวงละครก็นับถือท่านอยู่แล้ว

อย่างน้อยเรามองไม่เห็นแต่ก็ยังมีอะไรที่เราอยู่ยึดเหนี่ยว

เน้นเรื่องงานยึดเหนียวจิตใจคุณผู้ชมค่ะ
ผลงานในวงการเอาจริงเราเห็นหน้าแม่แตนบ่อยนะ

แม่บอกว่าลองมาแล้วลองให้มันรู้ลูกเอ้ย
ธุรกิจสถานที่สถานบันเทิงคุณผู้ชม
แล้วก็ร้านอาหารทำมาสามปี
เป็นยังไงบ้าง อย่าคิดว่ารุ่งเลยมันไม่

เงียบเลยแม่บอกนะฮะไม่ลูกมาซะเลยค่ะ
เจ็บหนักโดนไปหลายล้านเลยทีเดียว
แม่บอกว่าทนแบบนี้ไม่ไหวปิดดีกว่า

ทุกอย่างมันลงก็ต้องเป็นตังค์หมดใช่ไหมคะ
ต้องวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นนี่
หลายอย่างมันก็ต้องหมดไปเยอะ

เงินที่เราสะสมไว้มันก็เอียงเลย

มันก็เลยคิดว่าเราน่าจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีดีกว่า

ผู้จัดคนไหนที่เมตตากรุณาราตรีวิทยวัฒน์

ขอให้ได้ทำงาน อุ้ยเอ็นดูแม่แตนคุณผู้ชมผู้จัดผู้จ้างคนไหนมีงานเชิญแม่แตนเข้าไปหน่อยนะคะ เรื่องไหนเรื่องนั้นสีสันครบรสแน่นอนถ้ามี